เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามกันต่อเรื่องนี้ถึงความคืบหน้านะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของคุณแม่คนนึง

ลูกชายอายุยี่สิบเก้าปีไม่ทำมาหากินอะไร

คุณพ่อซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนี่นะเห็นแล้วก็ทนไม่ไหว

ใช้ยาฆ่าแมลงไปโรยในโอ่งน้ำที่บ้าน
เนี่ยชมพูม่วงเนี้ยไม่ใช่แบบ
เป็นเป็นพืชอะไรนะเป็นอะไรไม่ใช่

ใช้ดื่มใช้กินใช้ดื่มใช้กินทั้งทำอาหาร
นี่ค่ะคือเรื่องราวนี้นะคะ
เป็นการเผยแพร่ออกมาจากนางสุบันดวงจันทร์หรือเล็กนะคะ
เป็นชาวบ้านโนนเจริญอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ก็มีการโพสต์ภาพน้ำในโอ่งที่มีลักษณะเหมือนเกล็ดสีม่วง
ม่วงลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ระบุข้อความว่า
มันเป็นภาษาอีสานเนอะมันหวังสีขาให้ใต้
เอาฟูรดานมาใส่โอ่งน้ำให้กิน
ฟูรดานก็คือยาฆ่าแมลงนะคะ
โดยนางสุบันเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืน
วันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
คืนวันเกิดเหตุลูกชายของเธอได้นอนเล่นเกมออนไลน์ในมือถืออยู่
อยู่บริเวณกระท่อมข้างบ้านแล้วก็ส่งเสียงดังรบกวน
เนื่องจากว่าเล่นออนไลน์ก็คุยกับเพื่อนไปด้วย
ทีนี้สามีของนางสุบันซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของผู้ชายคนนี้

เห็นแบบนี้ทนไม่ได้นะคะแล้วก็คิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง
เลยไปถอดปลั๊กอุปกรณ์ส่งสัญญาณไวไฟภายในบ้าน
เพื่อที่จะให้ลูกชายนั้นเลิกเล่นเกมสักที
ก็เป็นผลค่ะเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้เขาก็เล่นเกมไม่ได้

ทะเลาะกันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน
แต่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาประมาณตีสาม
ตัวของนางสุบันเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณบ้าน

กำลังยืนอยู่ใกล้โอ่งน้ำที่มีอยู่สองใบนะคะ
เขากำลังเทอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปในโอ่งใบหนึ่ง
แล้วก็คว่ำน้ำขององค์ใบหนึ่งทิ้งให้หมดเลย
ก็คือกะว่าเหลือโอ่งใบเดียวใครจะต้องมาตักกินก็คือตักจากโอ่งใบนี้ใบเดียวเท่านั้น
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับที่พักเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร
จนกระทั่งตอนเช้านางสุบันเนี่ยเดินมาที่โอ่งน้ำจะตักน้ำไปหุงข้าวทำอาหาร
ปรากฏว่าไปเจอไอ้เม็ดม่วงนี่แหละค่ะคือมันยังไม่ละลายอะค่ะ
ก็เลยเอ๊ะสังเกตว่ามันคืออะไรแล้วก็เห็นแมลงที่อยู่แถวนั้นน่ะ
มันมากินแล้วมันก็ตายไง
เธอก็เลยรู้สึกว่าอ่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว
ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้นี่นะลูกเนี่ยถึงขั้นว่าจะฆ่ากันยกบ้านเลยทีเดียว
ไปฟังเสียงของนางสุบันแม่ของผู้ก่อเหตุหน่อยนะคะ
ก็จะมาหุงข้าวปกติเขาเอาน้ำในโอ่งอะหุงข้าว
พอมาล้างหม้อเอ้านี่มันฟูรดานนี่
เขาก็คงต้องการจะฆ่าแม่ไหมคะ

ปู่ย่าตายายก็ไม่กล้าอยู่บ้านแล้วอะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะเสียใจค่ะ
น่าเห็นใจนะคะเพราะว่าลูกชายคนนี้เป็นลูกแท้ๆของเธอชื่อนายศักดิ์อายุยี่สิบเก้าปีแล้วแล้วเธอก็เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยนะจนป่านนี้เนี่ยก็ไม่ทำงานประจำเป็นหลักเป็นแหล่งวันๆเล่นแต่เกมเล่นแต่ เฟซบุ๊ก คุยกับเพื่อน บางวันก็ดื่มเหล้าโวยวายเมาใส่คนในบ้านเนี่ยตลอดเลยนะคะ
รวมทั้งยังเคยก่อเหตุใช้มีดไล่แทงตัวเธอด้วยเธอก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผลมาจากลูกชายเนี่ยติดยาเสพติดก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
นางสุบรรณยอมรับว่าที่เอาเรื่องราวของลูกชายมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นั้นก็ต้องมีทั้งผลดีและผลเสียแหละแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะดูแลมาตลอดว่าก็แล้วปรามก็แล้วนะคะ
ก็เลยโพสต์ เฟซบุ๊ก ขึ้นมาอยากจะให้หน่วยงานหรือตำรวจเนี่ยพาตัวลูกชายไปบำบัดก็ได้หรือเอาไปจัดการไปดูแลอะไรก็ได้เพราะตอนนี้ครอบครัวเองก็เริ่มหวาดระแวงละกลัว ว่าจะไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ ครับครับ